อะมาถึงเรื่องที่โอ้โหวันทั้งวันนี้มีแต่คนพูดถึงเรื่องนี้

แน่นอนคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะเคยไปทานบุฟเฟ่ปิ้งย่างอยู่แล้ว

หลายราคากินมากกินน้อย
ทานแต่หมูหน่อยก็แพงเท่านี้ถ้าคุณจะทานเนื้อเท่านี้เป็นซีฟู้ดก็จะแพงขึ้นไปหน่อย

ผมกับคุณเขมสอนกินคนละโปรโมชั่น

เขาป้องกันแบบนี้ไงก็เลยต้องให้แยกโต๊ะกัน
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะโอ้ก็ขับปอเช่ไป
ความที่ลูกหนึ่งคนอยากกินเมนูที่เป็นเนื้อ
ก็เลยต้องแยกกันเป็นสามกับหนึ่งแยกเป็นสองโต๊ะ

พนักงานให้แยกกันเพราะว่าด้วยความที่เป็นกฎระเบียบคือต้องแยกเพราะว่าเมนูโปรโมชั่นคนละอย่างกัน
แต่เขาไม่พอใจเหมือนถูกหยามศักดิ์ศรีทำไมฉันเป็นใครรู้ไหมเนี่ยอะไรอย่างนี้นะฮะ
พวกมึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครพูดอย่างนี้นะ
ก็เลยให้แยกโต๊ะกันไม่พอเท่านั้นนะลุกจากโต๊ะไปตบหน้าพนักงาน
ตบหัวพนักงานทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะครับ
โอ้แล้วเป็นคลิปออกมาแบบนี้พนักงานร้องไห้เลย
เหมือนถูกแบบเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วทำไมต้องมาทำกับเขาแบบนี้ เนี่ยฮะ โอ้เนี่ยดูสิ
มันก็เป็นคลิปที่เกิดขึ้นแล้วก็มีคนพูดถึงเยอะมากนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยคนในภาพผู้ชายคนนี้คือนายธีรพลโพคำอายุสี่สิบปีนะฮะ
ก็พาครอบครัวสี่คนแล้วครับมีตัวเขามีภรรยาแล้วก็ลูกสองคนไปนั่งทานอาหารปิ้งย่างเป็นบุฟเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น
ในห้างที่ชนบุรีแล้วก็มีการโต้เถียงกันเพราะว่าคุณธีรพลเนี่ยนะไม่พอใจที่พนักงานไม่ยอมให้เขานั่งโต๊ะใกล้กันกับลูก
เขาพูดแบบนี้คุณผู้ชมนะฮะหลังจากเขาพูดเสร็จตบเสร็จปุ๊บ
เขาก็พาครอบครัวเขาเนี่ยออกจากร้านไปนะฮะแล้วก็ไปกินร้านอื่นเลย
เราส่งผู้สื่อข่าวไปในพื้นที่ร้านอาหารนี้คือคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
ไปที่ร้านที่เกิดเหตุไปพบกับน้องพนักงานทั้งสองคน
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับซึ่งเขาถูกตบที่ร้านนี้
วันนี้ทั้งสองคนก็ยังคงไปที่ร้านไปทำงานตามปกติ น้องผู้หญิงก็ให้ดูเนี่ย
ตบที่หน้ายังเป็นรอยแดงอยู่เลยครับชัดเจนมากเลย
ทั้งสองคนบอกว่าเมื่อวานเนี่ยลูกค้าคนนี้ก็มากินอาหารบุฟเฟ่ปิ้งย่างมากันสี่คน
ภรรยามาด้วยลูกมาด้วยอีกสองนะฮะก็ลูกคนนึงเนี่ยมีความสูงที่เป็นมันเกิน
กำหนดก็ต้องจ่ายเงินอยู่แล้วนะครับนายธิรพลกับภรรยากับลูกอีกหนึ่งคน
จะกินบุฟเฟ่ราคาสามร้อยห้าสิบเก้าบาทเป็นสามคนแต่ลูกอีกหนึ่งคนต้องการจะทานเนื้อ
ก็เลยต้องเป็นโปรโมชั่นที่เป็นสี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทด้วยความที่ทานไม่เหมือนกัน
ต้องนั่งแยกโต๊ะกันเพื่อไม่ให้ไปกินรวมกันไม่ได้นะครับเขามีกฎของร้านเอาไว้
ถ้าคนละราคาไม่สามารถนั่งรวมเป็นโต๊ะเดียวกันได้ก็แจ้งให้กับครอบครัวนี้ตามปกติ
กฎที่แจ้งกับพนักงานกับลูกค้าคนอื่นทั่วไปนะฮะ
แต่ว่านายธิรพลกลับไม่พอใจครับลุกขึ้นมาด่าทอด้วยถ้อยคำที่ไม่สุภาพ
ก่อนจะตบศีรษะพนักงานชายไปสองครั้งและเดินไปตบหน้าพนักงานหญิงอีกหนึ่งครั้ง
แล้วก็ออกจากร้านไปทั้งครอบครัว นะฮะ เนี่ยครับ เนี่ย จังหวะเนี้ยค่ะ
เครื่องของลุกจากโต๊ะแล้วก็ไปตบผู้ชายเนี่ยผลักเขาอย่างนี้เลยอะ
แต่ตอนสัมภาษณ์บอกเขาแค่เหวี่ยงมือนะโอ้โหแต่ภาพที่เห็นนี่ไม่น่าใช่การเหวี่ยงนะฮะ
แล้วก็ผ่านพนักงานผู้หญิงนี่ครับ ตบเลยค่ะนะฮะเต็มเต็มแบบนี้ภาพมันชัดเจนนะฮะ
เป็นกล้องวงจรปิดนะครับคือหลังจากที่ครอบครัวนี้เดินออกไปเนี่ย
รอปภของห้างก็ไปยืนคุมสังเกตการณ์นะทำให้นายธีรพลนั้นไม่ออกจากห้างไป
แต่ว่าดันไปกินร้านซุกี้ข้างแทนแบบหน้าตาเฉย
เหมือนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ

มาตบหัวผมสองทีครับ
เสียใจครับ โกรธไหม นิดหน่อยครับ หลังจากนั้นเข้ามาตบน้องด้วย
มาตบที่หน้าหนูหนึ่งครั้ง ทำไมเขาถึงมาตบเขาบอกอะไรไหม
เขาไม่พูดค่ะแต่รู้ว่าเขาโมโหมาก
แล้วเขาก็พูดจาเสียงดังแล้วก็พูดมากพูดจาไม่ดีค่ะพี่
ค่ะหนูก็รู้สึกเสียใจไม่ไม่เคยมีใครแบบว่า
พ่อกับแม่หนูก็ไม่เคยแบบว่ามาทำร้ายหนูแบบนี้
เราได้คุยได้ถามว่าเอ๊ะทำไมมาส่งทั้งที่อยู่ก็ไม่ได้ เขา ที่ได้ยินมาก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
บอกเขาหนูไล่เขาแต่ที่จริงหนูไม่ได้ไล่ค่ะ
หนูแค่บอกกฎกติกาการ รับประทานอาหารที่ร้านกฎของร้านเฉยค่ะพี่
อืมจริงถ้าเราไปเราจะทราบดีนะว่าก่อนทาน
พนักงานจะอธิบายนะฮะว่าเอาเลือกเมนูไหนครับ
ราคาเท่าไหร่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้คุณต้องทำแบบนี้นะ
อย่างนี้นะฮะต้องนั่งแยกกันแบบนี้พนักงานถึงกับร้องไห้นะ
เพราะที่หน้าก็ยังเป็นรอยแดงแดงอยู่เลยผมว่ารู้สึกเสียใจมากเลย
เพราะว่าไม่เคยมีใครทำแบบนี้เลยแต่ก็ดีที่เจ้าของร้านเนี่ย
ให้กำลังใจแล้วก็ดูแลอย่างดีนะฮะนี่ครับหลังเกิดเหตุ
ทางด้านของนายพิรพลก็ไปที่โรงพักเองเลยครับไปขอโทษนะฮะ
แต่ส่วนตัวเจ้าของร้านบอกว่าไม่รู้ว่าเขาเต็มใจขอโทษหรือเปล่านะ
ให้เงินทำขวัญมาพนักงานคนละห้าพัน
แต่พนักงานก็บอกว่ามันไม่สามารถจะซื้อความรู้สึกที่เสียไปได้หรอก
เพราะว่าตอนนี้มันยังคงวิตกกังวลยังคงเสียใจอยู่
แล้วว่ากลัวเขาจะกลับมาทำร้ายอีกนะฮะ
เอาไปดูไปฟังเสียงของคนที่ก่อเหตุหน่อยคุณธีรพลเนี่ย
เขาเดินทางไปตั้งใจจะไปขอโทษพนักงาน

ด้วยความโมโหครับที่รู้สึกว่า
ตัวเองถูกหยามศักดิ์ศรีดูถูกผมอย่างมาก
ผมก็เลยผ่านผู้ชายคนแรก
กดหัวไปทีนึงไม่ได้ตบนะครับคนแรกครับ
ส่วนคนผู้หญิงคนที่สองที่มีปัญหากับผม
ก็คือท่านที่พยายามไล่ผมให้ไปนั่งที่อื่น
พยายามไล่ผมลูกผมให้แยกแยกจากกัน
ก็ผมก็เลยพันธาโทษะ โดยการ ตวัดมือ
อาจจะมีความ ไม่ไม่ได้แรงมาก

อ้างว่าในส่วนของพนักงานชายเขาแค่กดหัว
พนักงานหญิงแค่ตวัดมือไปโดนอย่างนี้
แต่ภาพที่เห็นนี่มันคือมันคือการตบใช่ไหมครับ

เนี่ยนะพอมีเรื่องขึ้นโรงพักแบบนี้
ผมเองถูกประจานผมก็เสียหายนะ

ทีนี้ค่ะพนักงานเสิร์ฟ
เขาก็บอกว่าคือไม่คาดคิดนะคะ

เขาเป็นพนักงานตัวเล็ก
แต่เขาเองก็มีจิตใจนะคะ

ตั้งแต่ทำธุรกิจร้านอาหารมา
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยจ

เหมือนคนในครอบครัวหลังจากเกิดเหตุก็คุยกับพนักงานทั้งหมดแล้วนะคะว่า
เราทำดีที่สุดแล้วที่สำคัญคือเราไม่ได้ใช้อารมณ์ไม่ได้ไปสวนกลับอะไรเขา
ทางเจ้าของร้านบอกว่าก็ได้คุยกับนายธีรพลคนก่อเหตุแล้วด้วย
เชื่อว่าเขาไม่ได้รู้สึกสำนึกผิดกับสิ่งที่เขาทำค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมคะเจ้าของร้านบอกว่านายธีรพลคนนี้
ท้าทายเจ้าของร้านด้วยนะคะว่าพี่เป็นใครอยากรู้จักพี่จัง
เหมือนประชดประชันอะไรแบบเนี้ย สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น
ตัวนายธีรพลก็อ้างว่าเขาเสียศักดิ์ศรี
แต่พนักงานเขาก็ต้องทำตามกฎระเบียบของเขาอะค่ะ
มาอ้างว่ามีเงินมีทองขับรถหรูแต่ก็ไม่มีสิทธิ์จะมาดูถูกใคร
ไม่มีสิทธิ์จะมาทำร้ายร่างกายใครได้แบบนี้นะคะ
ก็เลยคุยกับคู่กรณีบอกว่าเข้าใจล่ะในฐานะที่ว่าเขาบอกเขาเสียศักดิ์ศรี
แต่เด็กพนักงานไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นใครเขาต้องปฏิบัติตามระเบียบ
เขาไม่ได้มีแบรนด์ว่าว่าคุณขับเฟอร์ลารี่นะคุณขับปอเช่นะ
แต่คนที่มีฐานะอย่างนี้จะต้องควบคุมสติอารมณ์ให้ดี
ไม่ใช่ว่าเป็นคนร่ำรวยแล้วถือว่าเป็นเด็กพนักงานเสิร์ฟ
จะตบใครก็ได้ไม่ใช่ไม่ได้มีความสำนึก
แต่ว่าพฤติกรรมที่แสดงแสดงเหมือนว่า
โทษนะครับแต่ว่าจริงใจหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ อืมเจ้าของร้านก็บอกต่อนะฮะอันนี้

พนักงานก็ไม่กล้ามองหน้าครับหน้าเขายืนแบบเหมือนไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นะฮะ
แล้วเขาก็ให้เงินค่าทำขวัญพนักงานมาห้าพัน
เขาบอกว่าเงินห้าพันมันไม่สามารถจะซื้อความรู้สึกของพนักงานได้หรอก
มันเสียไปแล้วแต่ก็อยากให้เรื่องมันจบ
ไม่อยากจะมีการฟ้องร้องกันเพราะว่าพนักงานทั้งสองคนก็อยากทำงานต่อที่ร้านอย่างแบบสงบนะครับ
ขณะเดียวกันทีมข่าวก็ได้ข้อมูลมาอีกด้านหนึ่ง
บอกว่าเนี่ยนะไม่ใช่ครั้งแรกสำหรับวิธีกรรมของคุณธีรพลนะ
เพราะว่าก่อนอันนี้เคยไปมีเรื่องกับรบพอของโรงเรียนสาธิตแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดชนบุรีมาก่อน
เพราะตัวเขาเองไปจอดรถในที่ห้ามจอด
รบพอก็ไปเตือนไปห้ามแล้วก็ไปมีเรื่องกับเขา
และมีคนจำได้ว่านี่แหละคนที่เคยไปก่อเหตุในพื้นที่
แล้วก็น่าจะมีวิรกรรมแบบนี้อีกหลายพื้นที่ด้วยกัน
ที่ไปก่อเหตุแล้วก็มีคนจำได้จากข่าวที่เกิดขึ้นล่าสุด
คือไปตบกับพนักงานที่เป็นร้านปิ้งย่างนี่แหละ นะฮะ